คุณผู้ชมฮะเราก็มาว่าด้วยเรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้ากันต่อนะครับ
มาดูที่วงการดารากันบ้างนะครับ
อัปเดตของอาการของอาต้อยเศรษฐากันนะครับ
ซึ่งเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะครับ
ลูกสาวของอาต้อยเศรษฐาก็คือคุณอิฟพุทธธิดานะครับ
ก็ ให้ข้อมูลออกมานะครับ
แล้วก็คุณอีฟเองก็กำลังรักษาตัวอยู่ด้วยเหมือนกันนะ
ค่ะอยู่กับสามีแล้วก็น้องมีบุญ

คือบ้านนี้ก็มีอาต้อยผู้เป็นพ่อติดนะครับ
แล้วก็มีคุณอีฟมีสามีมีลูกชายของคุณอีฟ
แต่ว่าผู้เป็นแม่นะฮะไม่ติดนะครับ
ทีนี้ครับก็อัปเดตอาการล่าสุดนะครับของคุณพ่อ

แล้วก็เชื้อไม่ได้มีการกระทบกับเซลล์มะเร็ง
ที่คุณพ่อเป็นอยู่เดิมนะครับ
คุณหมอให้ยาต้านค่อนข้างเร็ว
แล้วก็คุณพ่อได้รับพลาสมาด้วยนะคะ
วันที่ไปถึงก็ตอนนี้ยังอยู่ในอาการที่ดีนะคะ

ยังลงไปนิดเดียวนะคะ น้อยมากนะคะ
แล้วก็ ยังไม่น่ามีผลกระทบอะไรกับ ตัวเชื้อมะเร็งเดิมนะคะหมอบอกว่าคุณพ่อน่า
จะไม่มีอันตรายอะไรค่ะ แล้วก็ ถามคุณพ่อว่ามีอาการอื่นไหมนะคะ
พ่อก็มีไอนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้ไม่มีไข้ไม่มีอะไรค่ะ
ส่วนอาการของตัวคุณอีฟเองนะครับ

ก็อย่างที่เห็นเธอก็จะมีอาการไออยู่บ้างนะ
เพราะว่าเวลาที่เธออัดอะไรแบบนี้นะ
ก็จะมี หลายครั้งแล้วนะครับ
ก็บอกว่ายังมีอาการไออยู่อันนี้ยอมรับเลย
แล้วก็อ่อนเพลียในช่วงกลางวันนะครับ
กลางวันก็พักจนกว่าจะถึงช่วงค่ำก็จะกลับมามีแรงนะครับ
แต่ก็จะคอยอัปเดตอาการป่วยของคุณพ่อ
ให้คนในโลกโซเชียลแล้วก็ แฟนคลับของคุณพ่อเนี่ยได้รับทราบกันนะครับ
ล่าสุดก็เกิดเรื่องน่าตกใจอีกเรื่องหนึ่ง
ก็คือสามีของคุณอีฟเนี่ยพบว่าตอนนี้เชื้อก็ลงปอดไปอีกคนนะครับ
ต้องแยกตัวออกไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้ว
ส่วนตัวเธอแล้วก็ลูกชายเนี่ยคือน้องมีบุญเนี่ย
ใช่ค่ะนอกจากครอบครัวของอาต้อยแล้ว
มาดูนักคอมกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าหลายคนก็ส่งกำลังใจให้กับนคร
อัปเดตอาการล่าสุดนะคะจากลูกสาวของนครคือคุณไอซ์
คุณหมอกำชับบอกว่าให้นอนพักเยอะ
ปริมาณออกซิเจนในร่างกายจะได้ไหลเวียนดี
ส่วนคุณแม่เอ๋อาการก็ยังเป็นปกติดีอยู่นะคะ
ทางครอบครัวคอยอัปเดตกันตลอดเลย
ตัวคุณไอซ์ลูกสาวรวมถึงสามี
แล้วก็ลูกสาวของคุณไอซ์วัยสี่ขวบน้องนิลา

ครอบครัวของคุณไอซ์ก็จะไปตรวจรอบสามกันทั้งบ้านเลย

ทีมตลกนักแสดงตลกนะคะคุณนุ้ยเชิญยิ้ม
ก็เป็นคนรวบรวมคลิปให้กำลังใจนคร
แล้วก็ให้กำลังใจภรรยานครนะคะ

เดี๋ยวไปดูคลิปบางช่วงบางตอนที่คุณนุ้ยโพสต์เลยนะคะ

มันก็แค่โรคธรรมดาโรคนึงพี่

ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้อีกหนึ่งกำลังใจนะครับ
ให้นครกลับมาแข็งแรงนะฮะ

นครนะฮะแม่เอ๋สู้ๆนะครับ
ขนาดปลานะฮะลงไปทอดในน้ำมันกระทะร้อน

ฉะนั้นนาคอมก็ต้องสู้นะครับแม่เอ๋ก็ต้องสู้นะครับ
ขอให้คุณพระคุ้มครองทั้งพ่อและแม่ของผมด้วยนะครับ

ขอให้พ่อหายวันหายคืนนะพ่อ
พ่อต้องสู้นะพ่อนะเพราะว่า
พวกผมเป็นพวกผมยังหายกันได้เลยนะพ่อนะ

ผมเองก็มั่นใจว่าไม่มีอะไรเนี่ยทำอะไรน้าได้หรอกนะครับ
เพราะว่าน้าเป็นคนที่เก่ง แข็งแรงและก็แข็งแกร่ง
รักจริงๆครับ รักมาก
นี่ค่ะก็มีคนในแวดวงตลกนะคะหลายคนเลยนะ
มีทั้งใครบ้างอะพี่นุ้ย
แล้วก็เมื่อสักครู่นี้มีพี่ป๋องนะคะแล้วก็มีพี่ตั๊กเนี่ย
ก็ส่งกำลังใจให้กับพ่อค่อมแล้วก็แม่เอ๋นะคะ
ใช่นะครับส่วนดารานักร้องที่หายป่วยจากโควิดสิบเก้าแล้วนะครับ
เราก็นำเสนอต่อเนื่องเหมือนกันนะครับ อย่างสแตมอภิวัตกัจจังจิรันธนิน เวไททาเนียม โอ้โห เมื่อวานคุณเวไททาเนียมเนี่ยมาเจอครอบครัวก็เข้ากอดกันนะฮะร้องไห้กันเลยนะครับ คุณแจ๊สชวนชื่น โอ้โหเมื่อวานเนี่ย
รยาของคุณแจ๊สชวนชื่นก็แชร์ภาพนะบอกว่า
แจ๊สต้องนั่งท้ายรถกระบะกลับบ้าน

คือจะแยกกันอยู่คุณแจ๊สบอกว่าจะเป็นแบบนี้ไปอีกสิบสี่วัน

ชิลไม่เป็นอะไรลองมาเป็นโรคนี้ดู

ไม่อยากให้ไปติดกันในครอบครัวอีก
แม้ว่าตัวเขาจะหายแล้วก็ตาม
นะครับพออยู่ในบ้านอยู่ได้จากชั้นล่าง
เขาบอกว่าอ้าวแล้วไม่คิดถึงกันเหรอไม่บอกรักกันเหรอ
คุณแจงบอกก็ส่งสัญญาณมือไงคุณ

ส่วนนางเอกวิกหมอชิดน้องพิ้งพลอยปภาวดี
นอกจากนี้นะครับก็คุณโยยศวดีคุณบอลเชิญยิ้ม
แล้วก็นักแสดงสาวนาดาวขออภัยไม่สาวนะฮะ
นักแสดงของนาดาวคือคุณแบงค์ อธิตินะ ครับ ทิติค่ะ
ก็เตรียมออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับ
เตรียมออกโรงพยาบาลในวันพรุ่งนี้แล้วนะคุณนะ

แต่คุณหมอก็ยังให้เรียกว่าจำกัดพื้นที่ในการใช้ชีวิตอยู่
แล้วก็ต้องเฝ้าดูอาการอีกอย่างน้อยสิบสี่วันนะครับ
ทีนี้แม้ว่าผ่านมาสองอาทิตย์กว่าแล้วนะครับ
ดูเหมือนดาราก็จะหายป่วยกันมากขึ้น
แต่สำหรับคนที่ยังป่วยอยู่นะครับ
แล้วก็มีอาการซุดเราก็สรุปมาให้คุณผู้ชมได้ทราบนะครับ
อาการซุดที่บอกคือมีอาการเชื้อลงปอด
มีหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นอาต้อยเศรษฐาอายุท่านเจ็ดสิบหกปีแล้ว
ถ้ามีโรคประจำตัวมะเร็งปอดนะครับ
แล้วก็พบเชื้อโควิดลงปอดนะครับ
ส่วนคนที่สองก็นครชวนชื่นอายุหกสิบสี่ปี
ด้วยอาการเชื้อลงปอดนะครับโดยปอดมีฝ้าหนานะครับ
คุณโดมจารุวัฒน์นะฮะโดมเดอะสตาร์อายุ ยี่สิบเก้า ปีเท่านั้นเองนะครับ
เริ่มแรกก็มีไข้ขึ้นสูงตรวจเจอว่าเชื้อลงปอด
ก็ต้องให้ยาต้านไวรัสแล้วก็ยาฆ่าเชื้อนะครับ
ส่วนคุณเออัญชาลีพี่สาวของคุณโยยศวดีอายุสี่สิบสามปีนะครับ
พบอาการปอดอักเสบจากการติดเชื้อโควิดนี่แหละครับ
คุณนนทนนอายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับ
ล่าสุดก็มีอาการเชื้อลงปอดเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ล่าสุดอีกคนหนึ่งก็คือคุณฟลุ๊กเกิกพลอายุสี่สิบสามปีนะครับ
เพราะว่าติดโควิดสิบเก้าจากการตรวจครั้งที่สามแล้ว
ยืนยันเชื้อแล้วนะฮะยืนยันผลแล้ว
ล่าสุดคุณหมอก็บอกว่าเชื้อลงปอดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
เป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้ทุกคนนะฮะ
ให้หายปลอดภัยรวมถึงประชาชนทุกคนด้วยผู้ป่วยทุกท่านด้วยนะครับ